กับเรื่องราวที่มันมีทั้งอารมณ์ประทับใจซึ้งใจเศร้าใจ
ปะปนกันไปในเรื่องราวของนาคอัน

เพราะว่าท่านก็เข้าพิธีอุปสมบทไปเรียบร้อยแล้ว
แต่เรื่องราวมันเกิดขึ้นที่ว่าจริงแล้วเนี่ย
พระอันจะบวชเดือนมกราคมนะ
แต่คุณแม่เขาล้มป่วยด้วยมะเร็งนะครับแล้วก็ป่วยระยะสุดท้าย
คุณหมอก็บอกว่าจะอยู่ไม่ถึงในวันพรุ่งนี้
เหตุการณ์ในภาพมันเกิดขึ้นวันเสาร์นะคุณผู้ชม
คุณหมอบอกณวันเสาร์ว่าผู้ป่วยอาจจะอยู่ไม่ถึงวันอาทิตย์ที่สิบสี่มีนาคม
แต่สิ่งที่ผู้ป่วยเขาอยากเห็นคือเขาอยากเห็นชายพระเหลืองของลูกชายเขา
ผู้เป็นพ่อตัดสินใจให้ลูกเลื่อนมาทำการบวชเมื่อวานนี้
ดังนั้นวันเสาร์ที่สิบสามที่ผ่านมาก็เลยให้ลูกใส่ชุดนาคมา
มาทำให้แม่เขาได้เห็น
ก็คือให้ผู้เป็นแม่มีโอกาสได้ปรงผมนาคคุณผู้ชม
บนเตียงผู้ป่วยแบบนี้ที่โรงพยาบาล
เป็นภาพของคุณอันปัจจุบันเป็นพระอันนะฮะณวันนั้นเป็นนาคอันก่อน
ไปก้มกราบคุณแม่คุณอันเนี่ยอายุยี่สิบสี่ปีชื่อจริงปฏิพานเทียบกลาง
ก้มกราบนางวิจิตราซึ่งเป็นคุณแม่อายุสี่สิบเก้าปี
เป็นผู้ป่วยอยู่บนเตียงผู้ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
อยู่ที่โรงพยาบาลโนนสูง
เพื่อกราบขอขมาลาโทษขอขมากรรมกราบเท้าแม่
ในการอุปสมบทให้คุณแม่ปรงผมตัดผมนาคให้เป็นคนแรก
เนื่องจากว่าแม่เองก็ป่วยหนักขนาดนี้แต่แม่อยากเห็นชายพระเหลืองของลูก
แม่ไม่สามารถไปร่วมงานบวชได้ให้แม่ถือผ้าไตรแบบนี้
อธิษฐานให้กับลูกชายนะฮะบรรยากาศที่ เกิดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมา
มันซึ้งมันเศร้าเหลือเกินคนที่ไปร่วมงานญาติพี่น้องก็ร้องไห้ร้องห่ม
เพราะว่าพอคุณแม่เขาตัดผมลูกชายเสร็จคุณแม่ก็นอนลงไป
คือก็หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพยาบาลหรือว่าญาติ
คนป่วยในในตึกนั้นทุกคนก็เห็นแล้วก็น้ำตาซึมกันหมดเลยนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยนาคไปทำพิธีโกนผมที่วัดครับนะฮะแล้วแป๊บเดียวครับ
สักพักหนึ่งทางโรงพยาบาลก็โทรไปแจ้งคุณพ่อว่าคุณวิจิตราเนี่ย
คุณแม่ของนาคอันเนี่ยได้หมดลมหายใจไปแล้วเนี่ยครับ
แล้วคุณพ่อก็เข้าไปกอดร่างของภรรยาร้องไห้ด้วยความอาลัยนะฮะ
เนี่ยครับบรรยากาศมันก็มันก็เศร้านะครับ
ฝ่ายคุณพ่อเองก็ร้องไห้ร้องห่ม
คุณพ่อชื่อว่าคุณปินครับบอกว่าจริงแล้วต้องจัดงานบวชให้ลูกมกราคมปีหน้า
แต่ภรรยาก็มาล้มป่วยซะก่อนแล้วก็เหลือเวลาอยู่ด้วยกันเพียงไม่กี่วันเท่านั้น
ตัดสินใจเลื่อนงานบวชลูกชายมาเป็นเมื่อวานสิบสี่มีนาคม
ให้ภรรยามีโอกาสได้เห็นชายผ้าเหลือง
หวังใจว่าภรรยาจะอยู่ถึงวันบวชคือเมื่อวานนี้แต่ว่าภรรยาก็อยู่ไม่ถึงนะครับ
หลังจากนั้นครอบครัวก็ต้องจัดพิธีอุปสมบัติอุปสมบทให้
ที่วัดพลจลกนะฮะตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
แต่ระหว่างที่จัดไปเนี่ยคุณแม่ของนางอันเขาสิ้นลมหายใจไปแล้วนะครับ
แล้วก็ครอบครัวเองนอกเหนือจากจัดงานบวชให้กับพระอันแล้วเนี่ย
ก็ต้องไปเตรียมจัดงานศพให้กับคุณวิจิตราซึ่งเป็นแม่ของของพระอันด้วยนะครับ
ณวันนั้นยังเป็นนาคอันให้สัมภาษณ์อยู่
ตั้งใจบอกว่าจะบวชทดแทนบุญคุณให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูมา
ถ้าแม่รับรู้ได้ อยากให้แม่ไม่ต้องห่วงผมจะทำหน้าที่ลูกที่ดี
ดูแลพ่อดูแลน้องนะและขอให้แม่ไปสู่พบภูมิที่ดี
แล้วชาติหน้าก็ขอให้ผมได้เกิดมาเป็นลูกของแม่อีกทุกพบทุกชาติไป
ฟังเสียงณตอนที่เป็นนาคอันก่อนนะครับ
แม่ก็ได้แต่เรียกชื่อแล้วก็มือลูบหัวเบาๆครับ
ตั้งใจไว้ก็ กำหนดการก็เป็นมกราปีหน้าครับ
แต่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก่อนก็เลยต้องบวชให้แม่
ใจหนึ่งก็ดีใจที่ได้บวชให้แม่เป็นครั้งสุดท้าย
อีกใจหนึ่งก็เสียใจที่แม่จากไปครับ
หลังจากที่แห่นาคทำพิธีกันเสร็จนะฮะเมื่อวาน
ตอนเช้าพระอันก็เข้าพิธีอุปสมบทตอนนี้ก็เป็นพระอันเป็นที่เรียบร้อย
คุณผู้ชมครับหลังจากบวชเสร็จ ศพของพระอันขออภัยศพของแม่พระอัน
ครับ ก็ถูกกู้ภัยเนี่ยลำเลียงมาที่วัดที่พระอันบวชนี่แหละครับ
ตัวเองบวชที่วัดนี้สุดท้ายก็ต้องไปร่วมงานศพของแม่ที่วัดนี้เช่นเดียวกัน
นะฮะเพราะว่าร่างของคุณแม่ก็ถูกนำมาที่วัดเป็นที่เรียบร้อย
นี่พระอันก็ไปจุดเป็นพระใหม่เลยครับเสร็จปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันได้เข้ากุฏิ
แต่ว่าต้องมา ร่วมพิธีศพของแม่ก่อน นะครับโอ้ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยความแบบ
หลากหลายอารมณ์นะฮะซึ้งใจเศร้าใจแล้วก็ เออเนี่ยเนี่ย
พระอันก็ยืนนิ่งสงบแต่ว่าน้ำตาซึมน้ำตาไหลตลอดเวลาครับนะฮะ
ศพของแม่จะประกอบพิธีนะฮะชาปนกิจในวันที่สิบหกมีนาคมนี้แล้ว

ขณะที่พระอันเองก็จะบวชสิบห้าวัน
แล้วก็ศึกแล้วเดี๋ยวก็จะไปทำงานในกรุงเทพ
เพื่อหาเงินดูแลพ่อแล้วก็ครอบครัวต่อไป
สุดท้ายก็ได้บวชถึงแม้แม่จะไม่ได้เห็นชายพระเหลือง
แต่อย่างน้อยแม่ก็ได้ตัดผมปรงผมแล้วก็ถือผ้าไตรให้กับลูก

แล้วก็ได้รับบุญทั้งหมดที่พระอันได้ทำนะครับ